คุณผู้ชมครับตลอดการเลือกตั้งสี่ครั้งที่ผ่านมาของประเทศไทย
ถ้าคุณผู้ชมเป็นหนึ่งคนที่ได้ออกไปใช้สิทธิ
คุณผู้ชมต้องจำได้ว่าเราเข้าครูหาแล้ว
เราจะได้บัตรเลือกตั้งมาสองใบ

แต่ว่าการเลือกตั้งที่มันจะเกิดขึ้นในปีหน้า

ทีนี้คำถามตามมาว่าใบนั้นทำอะไรได้บ้าง

วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปทำความเข้าใจกับ

การเลือกตั้งในประเทศไทยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อนเข้าคูหา ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรเลือกตั้งทั้งหมด สอง ใบ
ใบแรกสำหรับการเลือกสสแบบแบ่งเขตก็คือสสที่ตัวเองชื่นชอบ
ใบที่สอง การเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งก็คือพรรคที่ใช่
แต่การเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม้จะมีสสห้าร้อยคนเหมือนเดิม
แต่ที่มาของสสถูกปรับเปลี่ยนใหม่คือสสแบบแบ่งเขตจะมีสามร้อยห้าสิบคนสสแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคน
และที่สำคัญคือคนไทยจะได้เลือกตั้งสสห้าร้อยคนด้วยบัตรใบเดียว
การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนเข้าคูหาเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรเลือกตั้งคนละหนึ่งใบ
เพื่อเลือกผู้สมัครสสแบบแบ่งเขต เมื่อได้คะแนนเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตมาแล้ว
จะถูกนำไปคำนวณหาสอสอแบบบัญชีรายชื่อด้วย
ระบบการเลือกตั้งแบบใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวนี้เป็นระบบการเลือกตั้งแบบใหม่
ที่เรียกว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสม ที่ ห้า ประเทศทั่วโลกเคยใช้ในการเลือกตั้งมาแล้ว
ไทยมองว่าระบบการเลือกตั้งด้วยบัตรใบเดียวนี้ใช้สิทธิ์ง่ายไม่ซับซ้อน
และคะแนนทุกคะแนนมีความหมาย
เพราะผลคะแนนของการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตจะมีผลต่อจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อด้วย
แต่ระบบนี้อาจจะสร้างความลำบากให้กับพรรคการเมืองในการหาเสียง
เพราะทุกเขตเลือกตั้งทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
หมายเลขผู้สมัครจะไม่ใช่เบอร์เดียวกัน เพราะต้องจับเบอร์ผู้สมัครทุกเขต
ยกตัวอย่างผู้สมัครของพรรคกรในกทมเขตที่หนึ่งจับได้เบอร์หนึ่ง
ผู้สมัครของพรรคกรในกทมเขตที่สองอาจจับได้เบอร์ห้า
ระบบเลือกตั้งครั้งนี้จะทำให้ประชาชนต้องตัดสินใจเลือกเพียงหนึ่งเดียวในดวงใจ
แต่จะได้สามอย่างพ่วงมาด้วย คือเลือกคนที่รัก จะถูกพ่วงให้ได้พรรค
และได้ผู้เสนอตัวชิงนายกรัฐมนตรีของพรรคไปในคราวเดียวกัน